คุณผู้ชมคะศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์
หรือว่าสตสตอนนี้เตรียมปรับพื้นที่โซนเหนือ
ของท้องสนามหลวงแล้วนะคะตั้งใจจะให้เป็นจุดพักคอยประชาชนเพิ่มเติม
ว่าตรงนี้น่าจะรองรับประชาชนได้เพิ่มอีก สามหมื่น คน
ส่วนในเรื่องของการจัดระเบียบเต็นท์จิตอาสาบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงค่ะ
ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่เตรียมที่จะจัดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะเลขาธิการคณะกรรมการศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์
หรือว่าสตสได้แถลงผลการประชุมการปรับแผนการทำงาน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางไปที่พระบรมมหาราชวัง
โดยในสัปดาห์หน้าจะเริ่มดำเนินการปรับพื้นที่ในโซนเหนือของท้องสนามหลวง
ให้เป็นพื้นที่จุดพักคอยของประชาชน
ก็เป็นสัปดาห์นี้นะคะที่จะมีการจัดระเบียบนี้

ซึ่งคาดว่าหลังจากที่ปรับปรุงสถานที่เสร็จสิ้น
จะสามารถรองรับคนที่สนามหลวงได้มากขึ้นอีก สามหมื่น คน
ส่วนการจราจรและคมนาคมขนส่ง
ก็ได้มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พิจารณาปรับการจราจรไปตามสภาพความเป็นจริง

จะมีการปิดถนนโดยรอบท้องสนามหลวง
หากปริมาณคนไม่แออัดมากนัก
ก็จะสามารถผ่อนปลนให้ใช้การจราจรได้ตามปกติค่ะ

สำหรับประชาชนที่ขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

ก็ยังคงใช้ระบบจัดคิวกลุ่มเป็นหลักค่ะ
โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ตลอดระยะทาง
ส่วนแนวคิดที่จัดระเบียบเอ่อ
ส่วนแนวคิดที่จะจัดระบบคิวแบบออนไลน์นะคะ
ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการจัดทำโปรแกรม
ซึ่งสตสคาดว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อยู่ระหว่างการทดสอบให้ระบบมีประสิทธิภาพ
ถ้ามาดูสรุปตัวเลขวันที่ หก พฤศจิกายนนะคะ
มียอดรวมประชาชนที่เดินทางมาลงนามแสดง
ความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันที่ ห้า พฤศจิกายนเนี่ย

และยอดสะสมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม
จนถึงเมื่อวานนี้ก็เกือบเจ็ดล้านคนแล้วค่ะ
ด้านกิจกรรมน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณวันที่ ห้า พฤศจิกายน

มีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน
มียอดสะสมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมกว่า แปดล้านเก้าแสนคน
ส่วนการทำบุญตักบาทมีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
ยอดสะสมผู้เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมจำนวนกว่า สองล้านเจ็ดแสนคน
และกิจกรรมอื่นมีผู้เข้าร่วมเกือบสี่หมื่นคน
ยอดสะสมผู้เข้าร่วมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมก็มีทั้งสิ้นกว่า สองล้านสี่แสนคนค่ะ
ด้านกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงหรือว่ากอรรส.
เตรียมจัดระเบียบพื้นที่โดยรอบท้องสนามหลวงอีกครั้งหนึ่ง
โดยจะไม่อนุญาตให้มีการจัดกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการอำนวยความสะดวก
ให้ประชาชนเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เข้ามาใช้พื้นที่บริเวณโดยรอบสนามหลวง
เช่นการนวดแผนโบราณ การวาดภาพ การสกรีนเสื้อ

แต่จะให้ยกเว้นเฉพาะการจัดแต่งทรงผมผู้หญิงให้สุภาพเรียบร้อยยังสามารถ